คุณผู้ชมครับอีกเรื่องนะครับที่เกริ่นไว้นะเมื่อเบรกที่แล้ว
คุณพ่อลูกสามนะตอนนี้เครียดมากครับ
ในอดีตย้อนกลับไป แปดเก้า ปีที่แล้วเขาเคยใช้ น้ำมันมะกอก
คือเพื่อนฉีดให้นะฉีดเข้าไปที่อวัยวะเพศ
เพื่อเพิ่มขนาดทีนี้หลังจากนั้นมันเน่าครับ
แล้วพอมีลูกครับปรากฏว่าลูกคนโตสองคนแรกเนี่ย
มีอาการคือมีอาการเจ็บป่วยครับไม่ค่อยแข็งแรง
ก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่าไอ้น้ำมันมะกอก

คือทางคุณกันจอมพลังนะครับพาคุณเอนะฮะอายุยี่สิบเก้าปี
ไปที่โรงพยาบาลเนี่ยไปขอความช่วยเหลือปรึกษาว่ายังไงดีนะครับ
คือคุณเอบอกว่า แปดเก้า ปีก่อนครับ
เพื่อนในกลุ่มประมาณยี่สิบคนฉีดน้ำมันมะกอกครับ

มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งครับทำการฉีดให้
ทีนี้ตอนแรกมันก็ไม่มีอาการนะครับ
ต่อมาสักประมาณหนึ่งปีภรรยานะครับและลูกสองคนเนี่ย
ป่วยบ่อยไม่ค่อยแข็งแรงมีโรคประจำตัว
ก็เลยสงสัยว่าตัวสเปิร์มของตัวเองเนี่ยนะครับ มันมีปัญหาหรือเปล่า อืม

เพราะว่าการฉีดน้ำมันมะกอกที่อวัยวะเพศมันส่งผลไหม
ระยะหลังครับตัวอวัยวะเพศเริ่มเป็นแผล
มีหนองไหลออกมาไปเจอหมอ
ที่โรงพยาบาลในจังหวัดนครปฐม
ได้ยามากินครับเป็นยาฆ่าเชื้อ
พอวันหนึ่งมันหนักแล้วฮะคราวนี้มันลามนะ

ก็กลับไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
แพทย์ก็บอกว่าหากต้องตัดอวัยวะเพศทิ้งเนี่ย

คือ แปดเก้า ปีที่แล้วจะฉีดเพื่อเพิ่มขนาด

ทางคุณกันจอมพลังนะครับก็เลยพาไปหาหมอ
นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงผู้เสียหายครับคุณผู้ชมครับ
มาบอกว่าถูกตัดใจเราเป็นไงบ้าง เครียดดีครับพี่ คือเหมือนเราก็เครียดแล้วก็ พัก พักห้าคุณกันครับ ช่วงแรกเลยที่ฉีดเข้าไปแล้วมันมีความรู้สึกยังไงบ้างในตอนนั้นณขณะนั้น มัน มันไม่มีความรู้สึกอะครับมันเป็นเหมือนเป็นน้ำอะพี่ อ่าอยู่ในนั่งอะไรประมาณเนี้ย ไม่แสบไม่ร้อนครับ ไม่ได้แสบไม่ได้ร้อนอะไร
แต่พอนานไปก็เป็นไตเป็นอะไรเป็นก้อนขึ้นมา
วันนี้มั่นใจไหมครับว่าคุณหมอจะช่วยได้
มาแล้วก็ต้องมั่นใจพี่ แล้วถ้าคุณหมอขอให้ตัดนี้ตัดไหม ตามแล้วแต่หมอเลยครับ นะครับคุณผู้ชมครับมีข้อมูลนะฮะจากทางคุณหมอนะครับชื่อว่านายแพทย์พิเชษฐ์รุ่งศรี
ริแสงรัฐนะครับบอกว่าการฉีดสารแปลกปลอมเข้าอวัยวะ
ศเนี่ยมันก็มันก็มีมานานแล้วนะครับ
เราก็เคยได้ยินกันมาเนี่ยนะครับทั้งแบบเป็นซิลิโคนน้ำมันมะกอกนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยคือเริ่มมีอาการผิดปกติครับ สักประมาณช่วง ห้าถึงสิบ ปีครับคุณผู้ชม
อวัยวะเพศนั้นก็จะเริ่มเน่าติดเชื้อ
เคสนี้แพทย์จะรักษาด้วยการให้ยาฆ่าเชื้อครับนะครับ ตัดแต่งแก้ไขสารแปลกปลอมจะได้ออกไป
ไม่ถึงขั้นต้องตัดนะฮะขณะที่เรื่องลูกครับ
อันนี้ประเด็นเป็นประเด็นนะ ว่าส่งผลไปถึงลูกเลยไหมมันเกี่ยว กับสเปิร์มที่ออกมาไหม อืม ค่ะเออ
ก็ ทางคุณหมอบอกว่าไม่เกี่ยวกับการติดเชื้อที่อวัยวะเพศนะครับ
แต่ว่ามันเสี่ยงคือมันเสี่ยงทางภรรยาครับเสี่ยงที่จะเอาเชื้อโรคไปสู่ฝ่ายหญิง
และทีนี้อาจจะไปส่งผลให้เกิดการติดเชื้อในช่องคลอดของฝ่ายหญิงด้วยครับ
การฉีดเพิ่มขนาดด้วยตัวเองด้วยสารแปลกปลอมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะกอกซิลิโคนนะครับ หรือว่าขี้ผึ้งทาแผลนะครับ ช่วงแรกของการฉีดนะครับ ส่วนใหญ่มักจะรู้สึกว่าปกตินะครับ หลังจากนั้นผ่านไปเนี่ยประมาณ ห้า ปีถึง สิบ ปีนะครับ ห้า ปีถึง สิบ ปีเลยนะครับ ถึงจะเริ่มเน่านะครับ อันนี้คือค่าเฉลี่ยไม่ใช่ว่าแบบฉีดมาใช้ได้
เรียกว่าการให้ยาฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัดตัวอวัยวะเพศทิ้งนะครับ คือการตัดแก้ไขไอ้ตัวสารที่มัน
แปลกปลอมที่แทรกเข้าไปในเนื้อเนี่ยนะครับ เราสามารถลอกไอตัวสารตัวเนี้ยออกมาได้ ค่ะ
แต่ว่ากว่ามันจะเริ่มเน่าเนี่ยมันก็ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะ
เพราะว่าตอนแรกเห็นบอกว่ายังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะ นะครับ
อุทาหรณ์ค่ะสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย
อะไรก็แล้วแต่ก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะคะนะคะ